สุดวันนี้เองกลายเป็นไซโครนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แน่นอนครับพายุลูกนี้ถือว่ามีความสำคัญ
แล้วก็มีบทบาทต่อการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศในเมืองในของเรา

พายุลูกนี้มีทิศทางการเคลื่อนที่ไปทางใด
โดยเฉพาะสุดสัปดาห์นี้พื้นที่ไหนจะได้รับผลกระทบจากพายุลูกนี้บ้าง

ขณะนี้เองพายุลูกนี้มีการเคลื่อนตัวอยู่บริเวณริมชายหาดนะครับ
แถวบริเวณทางฝั่งตะวันออกของประเทศอินเดียรัฐอ่านธรประเทศนะครับ
จากการคาดการณ์จากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
ก็จะมีการเคลื่อนที่ไปทางเหนือนะครับ
เรียบตามริมชายฝั่งประเทศอินเดียฝั่งตะวันออกในช่วงวันเสาร์ครับ
การว่าพายุลูกนี้นั้นจะไปอยู่บริเวณปากอ่าวเบงกอนะครับ
แถวบริเวณบังกลาเทศแล้วก็ประเทศมาก
ก่อนที่ช่วงต้นสัปดาห์ครับวันจันทร์
พายุลูกนี้ก็จะเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งก่อนที่จะสลายตัวกลาย
หย่อมความกดอากาศต่ำในบริเวณดังกล่าวในที่สุด
ดูจากทิศทางการเคลื่อนที่จะสังเกตว่าพายุลูกนี้นั้น
ไม่ได้เคลื่อนเข้าสู่เมืองไทยอย่างแน่นอนนะครับ
แต่ถึงอย่างไรก็ตามจากอิทธิพลและความรุนแรงของพายุลูกนี้

เราก็จะมีบทบาทต่อลักษณะอากาศในเมืองไทยครับ

จากพลังของพายุลูกนี้ที่พัฒนาความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง
มีการดูดเอาความชื้นดูดเอากลุ่มเมฆดูดเอาฝน
เข้าสู่ศูนย์กลางของพายุลูกนี้
จึงทำให้วันนี้ไปจนถึงช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้
ปริมาณฝนในเมืองไทยอาจจะยังไม่มากเท่าใดนะครับ
แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือช่วงค่ำคืนของวันศุกร์ต่อเนื่องวันเสาร์
เป็นห่วงระยะเวลาที่คาดการณ์ว่าพายุลูกนี้นั้นจะไปอยู่บริเวณปากอ่าวเบงกอครับ

พื้นที่ในเมืองของเรานั้นก็จะได้รับอิทธิพลจากหางของพายุลูกนี้นะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของภาคกลางนะครับ
ว่าจะเป็นจังหวัดแม่ห้องศรจังหวัดเชียงรายจังหวัดเชียงใหม่

พื้นที่เหล่านี้เองคงต้องเฝ้าติดตามสภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง
และนอกจากนี้ก็มีการคาดการณ์ไว้นะครับว่า
อิทธิพลของพายุลูกนี้ก็สามารถที่จะเหนียวนำทำให้เกิดร่องฝน
ก็คือบริเวณที่มีฝนตกชุกพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทย
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนแน่นอนครับ

ก็อาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นได้นะครับ
ว่าจะเป็นน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมไปถึงดินโครนถล่ม
แต่สิ่งนี้ถือว่าสำคัญที่สุดนะครับ
เพราะถ้าหากพายุลูกนี้มีกำลังแรงพอ
ก็จะสามารถมีการเหนียวนำทำให้เกิดการเปลี่ยนทิศทางของกระแสลม

ซึ่งเป็นมรสุมฤดูฝนพัดพาดผ่านเมืองไทยของเราครับ
เลื่อนที่พาดผ่านเมืองของเรายาวนานต่อเนื่อง
กรมบุตุนิยมวิทยาก็จะประกาศให้เมืองไทยของเรานั้น

และแน่นอนครับสิ่งที่จะตามมาพร้อมกับฤดูฝน
ก็คือเรื่องของคลื่นลมที่จะเริ่มแรงขึ้นนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณฝั่งอันดามันนั้น
คลื่นอาจจะสูงขึ้นโดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าขนอง
คาดการณ์ว่าคลื่นนั้นจะเริ่มสูงขึ้นในช่วงต้นสัปดาห์หน้า
ดังนั้นชาวเรือนักท่องเที่ยวต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ
นอกจากนี้เรื่องของฝนฟ้าขนองในระยะนี้

แน่นอนสิ่งที่ตามมาก็คือฟ้าร้องฟ้าผ่า

แล้วก็ติดตามจากประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่อง
นี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ